สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชา หิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะครึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะถือเรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายของฤดูฝน
ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีฝนตกหนักมีร่องมรสุมพาดผ่าน
ก่อนที่ในช่วงกลางเดือนตุลาคมค่ะประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ
ส่วนในระยะนี้ยังคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศเพราะว่าหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้
มีฝนตกชุกในหลายพื้นที่ค่ะร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งค่ะ
ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ฝนเยอะทั้งสัปดาห์ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ระวังปัญหาน้ำรอการระบายค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาฝนตกหนักแบบนี้เนี่ยสิ่งที่กระทบที่สุดก็คือไร่นาใช่ไหมคะ
ที่ประเทศจีนค่ะเขามีทางออกมีการปลูกข้าวยักษ์ค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะคือภาพของข้าวยักษ์ที่เขาบอกว่ามีความสูงที่สุดเนี่ยคือสองเมตรค่ะ
น่าเชื่อนะคะว่าเป็นข้าวสามารถทนต่อน้ำท่วมได้
นอกจากนี้ยังทนน้ำเค็มได้ด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ